วันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างนะคะรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเป็นการประชุมใหญ่นะคะ
หลายคนเข้ามาร่วมประชุมด้วยรวมทั้งคุณอภิษฎเวชาชีวะนะคะ
แม้ว่าจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักไปแล้วเนี่ยนะคะ
ประชุมหลายเรื่องเรื่องการบริหารพรรคด้วยและเรื่องสำคัญคือแนวทางหลังจากนี้
ว่าจะไปร่วมกับพักไหนจะตัดสินใจอย่างไรจะไปอยู่กับใคร
พลังประชารัฐหรือเพื่อไทย คือเอามติพรรคเป็นหลัก
สรุปแล้วนะคะวันนี้ประชุมผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่มีมติออกมา
บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจะไปร่วมรัฐบาลกับฝ่ายไหนนะคะ
ขอพิจารณาหลังกกตรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเท่านั้น
โอ้โห นี่จะรอเหมือนพรรคภูมิใจไทยไหมอะเก้าพฤษภาคมอะ
อะ เขาบอกว่ารอคุณถามดิฉันแล้วดิฉันจะไปถามใครดีคะเนี่ย
บอกรอรอก็รอนะคะที่ประชุมรักษาการกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะร่วมรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้านค่ะ
โดยจะให้กรรมการบริหารพักชุดใหม่พิจารณาร่วมกับสสที่ชนะการเลือกตั้งเป็นคนตัดสินใจ
ซึ่งจะตัดสินใจหลังจากที่กรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว
ในระหว่างนี้ทำอะไรในระหว่างนี้พักจะให้ความสำคัญกับงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และการบริหารจัดการภายในพรรคนะคะซึ่งบอกว่ากรรมการชุดใหม่จะเป็นผู้ร่วมพิจารณาเนี่ย
เพราะว่าหลังจากที่คุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักลาออกไปนะคะ
ก็ถือว่ากรรมการชุดนี้หมดวาระไปด้วยนะคะจะต้องสัญหาใหม่ทั้งหมดนี้นะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้หลังประชุมรักษากรรมการรักษาการกรรมการบริหารพรรค
มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะกับอดีตสสและว่าที่สสใหม่นะคะ
ซึ่งตอนนี้กำลังรอประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพักและนายจุติไกรเลิกเลยค่ะ
ที่การพรรคเป็นหัวโต๊ะในการประชุม มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชา
ธิปัตย์และแกนนำพรรคนะคะเช่นนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรค
ร่วมประชุมพร้อมเพลียงมีการประเมินสถานการณ์หลังการเลือกตั้ง
เห็นตรงกันว่าการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่ต้องไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในพัก
ผู้ใหญ่ในพักย้ำว่าขออย่าให้สมาชิกพักแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับเรื่องที่จะเป็นแนวทางหลังจากนี้ออกสื่อมากนัก
เพราะควรรอกรรมการพักแสดงความคิดเห็นออกมาก่อนนะคะ
คือพักประชาธิปัตย์รอความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
รอประชุมแล้วค่อยพูดทีเดียว
แต่ย้ำว่าหลังกรกตประกาศผลการเลือกตั้งนะคะ
มาดูฝากฝั่งเพื่อไทยกันบ้างค่ะ
พลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพักเพื่อไทย
ระบุว่าช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายในเนี่ยนะคะ
ยอมรับว่าพักตอนนี้ยังสับสน
ยังกังวลกับตัวเลขของกรกตที่เปิดเผยข้อมูลการเลือกตั้ง
ที่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาเมื่อวานนี้
เรียกร้องให้กรกตเปิดเผยคะแนนดิบทั่วประเทศ
รายหน่วยให้ชัดเจนหน่อย เก้าหมื่นสองพัน กว่าหน่วยเนี่ยแต่ละหน่วย
มีคะแนนเท่าไหร่บ้างแบ่งเป็นของแต่ละพักเนี่ยเท่า
เพื่อสร้างความกระจ่างและแก้ข้อกังขาของหลายฝ่ายนะคะ
เพราะมองว่ายิ่งนานวัน
หากกรกตยังไม่ชัดเจนและไม่สามารถทำข้อสงสัย
ให้กระจ่างได้จะส่งผลกระทบต่อ
ฟังเสียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ถ้ายังทำตัวเลขนี้ไม่ไม่สับไปสับ
มาแล้วตัวเลขที่มาไม่มีที่มาอย่างมโหลานอย่างเนี้ย
การเลือกตั้งก็ยากครับที่จะให้
นานาชาติก็ดีหรือคนในประเทศเรา
พี่น้องประชาชนในประเทศเราเชื่อถือ
ในองค์กรอิสระนี้อย่างนี้ผมคิดว่า

ผมว่ากรกตจะต้องทำความเข้าใจหรือเร่ง

เข้าใจหรือความชัดเจนเรื่องนี้โดยด่วนนะครับ

ของแต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ย

เป็นเรื่องที่ควรต้องเปิดเผยเพื่อความโปร่งใส
ทำไมถึงไม่ยอมเปิดเผย
เอาตัวเลขเหล่านี้มาเปิดเผยสื่อมวลชนดีครับ
มันไม่เป็นเรื่องที่ปกปิดอะไรเนี่ย
หลังจากที่พักเพื่อไทยรวบรวม
อีกห้าพักมาร่วมลงศัตยาบันกัน
มีการแสดงความคิดเห็นไปนะคะ
โดยเฉพาะพักพลังประชารัฐออกมาเรียกร้อง
ให้ทุกฝ่ายเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ไม่ควรเดินหน้ารวบรวมเสียงเลือกตั้ง

พลตำรวจโทวิโรธเป่าอินยืนยันว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นการลงสัตยาบันเนี่ย ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทย
มันไม่ได้เป็นการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะ
เขาเรียกว่าการลงศัตยาบันต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
พร้อมมองว่ากรกตไม่ควรประวิงเวลาการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ถ้าประกาศออกมาได้ก่อนวันที่เก้าพฤษภาคมก็จะดี
ยิ่งช้าไปไม่เกิดประโยชน์ต่อทุกฝ่ายค่ะ
คือการทำหน้าที่ของกรกตชุดนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าทำให้เกิดปรากฏการณ์
ล่ารายชื่อตอนนี้เกือบจะล้านคนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะนักศึกษาทั่วประเทศเขาออกมาตื่นตัวเรื่องนี้นะ
นั่นแหละกระบวนการหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตามกรอบรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยจริงๆแล้วใช้แค่ สองหมื่น รายชื่อก็พอนะ
แล้วถอดถอนแต่เอาล่ะกระบวนการเนี่ยมันนาน
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะวัดใจกันหน่อย